ผู้ชมครับเรื่องของรักต่างวัยแม่แต่อันนี้ก็ไม่เคยเจอลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะ
ที่ชัยภูมิเนี่ยมีหญิงสาวคนหนึ่งเธออายุยี่สิบห้าปีนะครับ
เธอก็มีแฟนอันนี้คนเจ็บอันนี้คนเจ็บ
อันนี้คือแม่ของแฟนนะเธอมีแฟนเนี่ยอายุสี่สิบหกปี
ปกติแล้วเนี่ย ฝั่งของผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยชอบที่ถ้าเกิดลูกสาวเราไปมีแฟนอายุเยอะใช่ไหม
แต่อันนี้เนี่ยทางฝั่งของแม่ผู้ชายเหมือนกับเขาไม่ค่อยสนับสนุนให้ไป
คบกับสาวรุ่นน้องวัย๒๕

เอามีดเนี่ยไปฟันแม่แฟนนะ กับพี่สาวของแฟนจนบาดเจ็บนะฮะเจ็บหนักเลยนะครับ
เดี๋ยว ดูภาพ ในบ้านหน่อย อ่านี่นะฮะที่ตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ
เจ้าของบ้านก็คือนางสิริลักษณ์เปลืองสมบูรณ์อายุเจ็ดสิบห้าปีนี่ฮะคุณยายสิริลักษณ์นะครับ
ถูกฟันเข้าไปแบบเวอะหวะทั้งตัวนะฮะ คือแขนสองข้างนี่หวิดขาดนะครับ อายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะฮะ โอ้โฮ ค่ะ
แขนสองข้างหวิดขาดนะครับเลือดเต็มตัวเลย อีกคนที่เจ็บก็คือนางสาวขวัญเรือนเปลืองสมบูรณ์อายุห้าสิบ
ลูกสาวของคุณยายสิริรักษ์นี่ฮะ นี่ก็เจ็บเหมือนกันแขนสองข้างก็มีบาดแผลชะกัน
มีบาดแผลเต็มตัวเลยเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของเมื่อคืนวันก่อน
นี่นะฮะ เพื่อนบ้านบอกว่า ลูกชายของเจ้าของบ้านก็คือคุณยายสิริลักษณ์เนี่ย
ชื่อปียพลเปลืองสมบูรณ์อายุสี่สิบหกนะเป็นลูกชายและน้องชายของคนเจ็บทั้งสองคน
เขามีแฟนนะเขาคบหาดูใจกับหญิงสาวคนหนึ่งอายุยี่สิบห้าปีเป็นลูกสาวของตำรวจ
ชื่อนางสาว ทิพรัตน์ต่อสกุลอายุยี่สิบห้าแต่ว่าเหมือนกับแม่ของฝ่ายชายเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบ
เขาไม่ค่อยชอบไม่อยากให้คบหากันก่อนเกิดเหตุเพียงหนึ่งวันฝ่ายชายเนี่ย
ถูกแม่ส่งให้ไปอยู่ที่อื่นเพื่อไม่ให้เจอฝ่ายหญิงอันนี้เพื่อนบ้านเขาเล่านะครับ
แล้วคืนวันเกิดเหตุนางสาวทิพรัชคนก่อเหตุเนี่ยถือมิดดาบบุกมาที่บ้านของแม่แฟน
ตอนนั้นเนี่ยมีแค่คุณยายนะเจ้าของบ้านคุณยายสิริรักษ์ที่เป็นแม่ของแฟนนุ่มของเขาเนี่ย
แล้วก็พี่สาวของแฟนนุ่มของเขาที่อยู่ในบ้านกันแค่สองคน มาถึงนางสาวทิพรัตน์
ไม่เจอแฟนตัวเอง ก็เลยโมโหนะใช้มีดดาบที่ถือมาด้วยไล่ฟันแม่กับพี่สาวของแฟน อืม
จนบาดเจ็บสาหัสนี่นะฮะ หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วมาช่วยกันเนี่ย
ทั้งสองคนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชายภูมินะครับ โอ้โหนี่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
เช้าวันนี้พนักงานสอบสวนสพเมืองชายภูมิมาตรวจสอบที่บ้านอีกครั้งนะครับ
คราบเลือดนี่ยังติดตามผนังตามพื้นบ้านเต็มไปหมด
ภูมิกับการสพเมืองชายภูมิพันธุ์ตำรวจเอกสมิทธนันนรมิตรนะครับ
ท่านบอกว่าพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งเหตุแจ้งความตั้งแต่สิบสามเมษายน
ก็คือเมื่อวานนี้แล้วก็สอบปากคำคนเจ็บทั้งสองคนไปแล้ว
รวมทั้งผู้เห็นเหตุการณ์ด้วย ผู้ก่อเหตุตอนนี้ได้ประสานไปยังพ่อของเขาแล้ว
เพราะพ่อเขาเป็นตำรวจโอ้โหนี่เลือดเต็มกำแพงเลยนี่ตามพื้น
คือตำรวจเนี่ยบอกว่าให้พ่อที่เป็นตำรวจเนี่ยบอกลูกสาวพาลูกสาวมามอบตัว
ถ้าไม่มามอบตัวก็ต้องขอสารออกหมายจับแล้วก็ตามจับตัว
เชื่อว่าคนก่อเหตุยังอยู่ในพื้นที่นี่ฮะอ่า
เดี๋ยวลองฟังนะฮะที่ตำรวจภูมิกับท่านให้สัมภาษณ์เอาไว้ รวบรวมพยานหลักฐานแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้ง พ่อนะครับที่เป็นตำรวจเนี่ยให้พาลูกสาวผู้ก่อเหตุ มารับทราบข้อกล่าวหานะครับมามอบตัว นะครับถ้าไม่มาเนี่ยก็เดี๋ยวพนักงานสอบสวนก็จะไปขอออกหมายจับต่อนะครับอันนี้อันนี้ไม่ไม่มีปัญหาให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ไม่ต้องกลัวว่าเป็นลูกตำรวจแล้วจะมาช่วยกันไม่
นี่เป็นลูกสาวของตำรวจยศร้อยตำรวจเอกอยู่ที่สพเมืองชายภูมินี่แหละ
ตอนนี้ไม่รู้หนีไปไหนนะฮะแต่ก่อนหน้านี้เคยแทงคนในบ้านมาแล้ว
นี่มีดที่แทงแม่กับพี่สาวแฟน ฟันไม่ใช่แทงอะแขนเกือบขาดอะ
แล้วเคยแทงคนในบ้านตัวเองมาแล้ว อายุยี่สิบห้าเนี่ยนะ
ใช่แต่ว่าคนในบ้านตอนนั้นเขาไม่ได้เอาเรื่องไง
เขาอาจจะเห็นว่าในครอบครัวก็ไม่อยากแจ้งความแล้วสุดท้ายมาก่อเหตุตรงนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้เป็นคำบอกเล่าของเพื่อนบ้านนะฮะ
ต้องรอฟังทางคนเจ็บก็คือคุณยายกับลูกสาวด้วยนะ
ว่าเออตกลงแล้วมันอาจจะไม่ใช่ว่าแหมไปกีดกันลูกชายแล้วฝ่ายหญิง
โอ้โหแล้วมาฟันเขาจนเจ็บสาหัสอะไรขนาดนี้
มันอาจจะมีเหตุผลอย่างอื่นหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ใช่ค่ะแต่ก็ไม่น่าจะมีเหตุผลอะไรที่จะมาอ้างในการก่อเหตุลักษณะแบบนี้ได้เลย อะใช่
เพราะทำเขาบาดเจ็บแบบอุ้ยดูสิแล้วคุณยายอายุเยอะแล้วนะ

หรือเธอมีอาการอะไรยังไงหรือเปล่าเคยแทงคนในบ้านมาแล้วเนี่ยใช่ไหม